เรื่องของขโมยใช้น้ำกันแบบแปลกกันบ้างนะครับ

ใช้กันแบบไม่เกรงใจเจ้าของ

เจ้าของน้ำเจ้าของมิเตอร์น้ำ

เขาไม่ได้เข้าใจผิดใช่ไหมว่าเอ๊ะนี่บ้านฉันหรือเปล่า
ไม่รู้เข้าใจผิดหรือไม่อย่างไรนะฮะ
แต่ว่ามันมีภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็น
ถึงคนที่เขาเอารถใหญ่มาจอดหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
แล้วก็เปิดน้ำจากก๊อกน้ำของบริษัท
เอามาล้างรถหน้าตาเฉยเลย
ทั้งที่คนที่บริษัทนี้บอกว่า
สองคนในคลิปนี้นะไม่ใช่พนักงานของบริษัทเลย
และรถใหญ่ที่มาล้างรถไม่ใช่รถของบริษัทเลย
อย่างนี้มันแอบมาใช้น้ำนี่นะ
คือดูเขาใช้แบบคุณผู้ชมเห็นไหม
กล้องวงจรปิดมันก็มีเขาก็ดูไม่ได้กลัวไม่ได้ระแวงไม่ได้อะไรเลย

นึกว่าน้ำบ้านตัวเองน้ำที่บริษัทตัวเอง
แล้วก็ใช้เปลืองด้วยนะอ้าวเปลืองยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
ตั้งอยู่เลขที่ สิบห้า ถนนโชธวิทยากุล สาม เขตเทศบาลนครหาดใหญ่
ใกล้กับสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอหาดใหญ่นะครับ
ภาพจากกล้องให้เห็นพฤติกรรมของชายแปลกหน้าสองคน
นำรถบัสคันใหญ่และรถเก๋งแวนสีขาวมาจอดหน้าบริษัท
ซึ่งบริษัทนี้เปิดเป็นร้านจำหน่ายกล้องวงจรปิดแน่นอนแหละ
ในร้านนอกร้านเขาต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้อยู่แล้ว
โหพี่พี่เลือกชัยภูมิที่เหมาะสมมาก
เป็นพิกัดที่แบบภูมิศาสตร์ที่ดีนะครับ
ชายสองคนก็ลงมาเปิดก๊อกน้ำของบริษัทแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ไปเปิดก๊อกน้ำของสำนักงานบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม

ซึ่งก๊อกน้ำทั้งสองตัวอยู่บริเวณเสาหน้าร้านเหมือนกัน
ชายสองคนเปิดก๊อกน้ำใช้สายยางรวมทั้งถังน้ำช่วยกัน
เอาน้ำไปล้างรถทั้งสองคันเลย

ล้างแบบหน้าตาเฉยเหมือนกับเป็นพนักงานบริษัทแห่งนี้
และใช้เวลาล้างรถทั้งสองคันนานนับชั่วโมง

ก็คือเปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ตลอดนะครับ
เมื่อล้างเสร็จก็ขับรถไปเลย

นายชิศนุพงศ์สินสงวนพนักงานของร้านแห่งนี้
เล่าให้ฟังว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้น
เมื่อช่วงทุ่มครึ่งของคืนวันที่สิบสี่กันยายน
แต่หากจะย้อนเหตุการณ์กลับไป

ทางบริษัทก็พบความผิดปกติของบินค่าน้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะคุณ
จากปกติใช้น้ำและมีบินมาเก็บค่าน้ำอยู่ที่ประมาณร้อยบาทเท่านั้นเอง
แต่เดือนที่ผ่านมา สามร้อยยี่สิบห้า บาท

ตอนแรกคิดว่าท่อน้ำมันอาจจะแตกอาจจะรั่วหรือเปล่า
แต่เมื่อเรียกช่างมาตรวจดูก็ปกตินี่นา
กระทั่งมีป้าข้างบ้านมาบอกว่าในเวลากลางคืนเนี่ย
มีรถบัตรมาเปิดน้ำล้างรถ
คุณชิศนุพงศ์ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูก็ตกใจครับ
เห็นว่ามีรถใหญ่แล้วก็รถเก๋งแวนสีขาวอีกหนึ่งคัน
มาจอดเจ้าของรถทั้งสองคันแอบเปิดน้ำล้างรถในเวลากลางคืน
และน่าจะเคยมาล้างแล้วหลายครั้ง
เพราะช่วงกลางคืนจะไม่มีใครอยู่ที่บริษัท

วันนั้นไม่ได้ล็อกก๊อกไว้นะครับ

คือเข้ามาแล้วก็เปิดเลยครับ

แล้วก็เอาถังน้ำถังอะไรมา

แล้วก็ก๊อกน้ำเขาไม่ได้ปิดเลยเขาเปิดทิ้งน้ำก็ไหล
เรามาพบความผิดปกติยังไงครับ
คือค่าน้ำมันขึ้นแล้วก็ลองไปสืบที่ข้าง

นี่แหละครับภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานชั้นดีนะครับ
แต่ว่าเจ้าของบริษัทเองยังไม่ได้แจ้งความใด
แต่ก็แก้ปัญหาด้วยการใช้กุญแจเนี่ย
มาล็อกก๊อกน้ำทั้งสองตัวทั้งของที่ร้านเองและของ บรรษัทใกล้ๆนะครับ
เพื่อป้องกันการขโมยน้ำใช้อีกนะฮะ
และต้องบอกให้รู้เลยนะฮะว่าอย่ามาใช้น้ำตรงนี้อีกนะ
มีกล้องวงจรปิดติดไว้น่าจะเขียนไว้นะ
มีกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลยใช้น้ำไปกี่ถังนะ